ที่พิศนุโลกครับหนุ่มรายเดอร์คนหนึ่งรอรับอาหารหน้าร้านอาหารอยู่ดี
มีผู้ชายคนหนึ่งเอาขวดฟาดเข้าหัวเขาเฉยเลย
รู้จักก็ไม่รู้จักเขางงเลยครับไปดูหน่อยฮะ

มาแบบไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเลยครับ
เดินเข้ามาฟาดป้าบเข้าไป โอ้ โอ้เจ็บแทนเลย อะโอ้
เห็นว่าคนที่สวมเสื้อกั๊กเนี่ยเดินถือขวดเข้าไปฟาดเฉยเลยครับ
คนที่โดนฟาดเนี่ยเป็นนุ่มรายเดอร์นั่งคร่อมมอเตอร์ไซค์อยู่
รอรับอาหารจะไปส่งให้ลูกค้าและอย่างที่บอกคือไม่รู้จักกันมาก่อนด้วย

ทั้งหัวทั้งขวดไม่แตกนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุก็ขี่จักรยาน

ทีแรกเนี่ยเขาจะไปแจ้งความกับตำรวจแต่ดูไปดูมาเอ๊ะคนก่อเหตุสติไม่ดีหรือเปล่าเนี่ย
เพราะน่าจะเป็นคนเก็บขยะหรือว่าคนเก็บของเก่าขายแล้วก็ขี่จักรยานห้อยถุง
ใส่ขวดแก้วและพลาสติกพะรุงพะรังเลย ที่เกิดเหตุเนี่ยบริเวณตลาดผักในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับ